สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะ

เอาละค่ะทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์
รอแล้วจันทร์ถึงพฤหัสก็แน่นอนค่ะ

ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติหกโมงเย็นค่ะ

ที่แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐหรือว่า

ถูกกินใช่ไหม ใช่ค่ะ มาในธีมหวยแดกค่ะ

ซื้อหวยไปแล้วโดนแดกแล้วเอาหวยมาแดกต่อ
แล้วที่เป็นลาบลอยอยู่มันคืออะไรแองจี้
อันนี้คืออย่าหวังอะไรมากเพราะมันเป็นลาบลอยค่ะ
เห็นไหมคะมันลอยอยู่คุณแม่

ตอนแรกหนูจะได้เยอะกว่านี้นะคะแต่มีคนบอกว่า
เดี๋ยวรอจากพี่มดพี่หนุ่มที่ไม่ถูกจากคำชโนธเอามาแปะเพิ่มได้
จะบอกว่าคำชโนธก็สู้ รถเมย์เมื่อเช้าไม่ได้

สี่แปดแปดสี่เลย ออกแปดสี่อะมาฟัง

รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเลขที่ออกมานะครับ

อ๋อหกสามแปดหกแปดสี่ ออกรายการอยู่

หกสอง หกสองนะครับ ออกมาได้ยังไง เจ็บปวดมาก ทำไมอะ
ฉันซื้อหนึ่งห้าเก้าเต็มเลยอะ อาภา อ่าคุณคุยกับใครฮะ

คุณไฮถูกหวย ไหมอะ คุณ ไฮถูกหวยไหมครับ
อะไรนะโดนหวยโดนถูกหวยไหม
พอแล้วทำงาน วันนะไม่ทำงานนะหนีออกหนีรายการเขาไปเที่ยวตลอดเป็นบ้า โอเคโอเคนะครับ
แต่คนที่ถูกนะฮะคนที่ถูกคือครูลิลลี่ครูลิลลี่
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย ทำไมนางถูกบ่อยวะ
เดี๋ยวสิฉันต้องบอกอย่างนี้เมื่อวานนางไปสกลนคร
แล้วเสร็จแล้วนางก็โพสต์เป็นคลิปวิดีโอมาให้ดูว่า
มีผู้หญิงขายลอตเตอรี่สองคนนั่งร้องไห้ นางก็บอกว่าบอกเป็นอย่าง อืม
อเนี่ยเหมาหมดเลยนางเหมาหมดทั้งสองแผงอะ
ที่เวลาเวลาเขาหิ้วไปอะ
เหมาหมดเลยแล้วบอกนะ
มาอย่านี่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อะไร นางบอกว่า มีเลขท้ายสองตัวหกสิบสองมี ทั้งหมดยี่สิบหกใบเป็น เงิน อ่าอืมเออ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท อืม ที่ นางถูก มาสองตัวเนี่ยห้าหมื่นสอง ไม่ ห้าหมื่นสอง แล้วอีกยี่แล้วอีกยี่สิบสี่ใบ ห้าหมื่น สอง
เป็นสามสามห้าถูกเลขหน้าสามตัวเป็นเงินรวมกันแล้ว
โอ้โห โอ้โห ที่นางไปช่วยเขามา

ที่ได้จะเอาไปทำบุญค่ะ
เขามีดวงมีโชคลาภ เขาได้ตลอดเลยอะ
เปิดบ้านมณฑาอะไรนะ นะฮะแต่ผมเจ็บใจผมอยากให้เปลี่ยนคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล มณฑาปฏิบัติธรรม
เป็นอะไรก็ได้เพราะสลากเนี่ยมันกินเราแล้วก็เข้าไปแบ่งให้รัฐบาลหมด

ก็ถึงตั้งชื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล

พอสมควรพอแล้วจริงใช่ไหมแองจี้ ตรงไหนวะ
ดูลาบลอยแองจี้เอามาใส่หัวอีกเอาลอตเตอรี่มาใส่หัว
ให้มันประสาทเสีย คาชโน่เลยคะเป็นที่เป็นท็อปให้หน่อย

แน่นอนอีกสิ่งหนึ่งครับ

สำหรับการลื้อพื้นที่ภูทับเบิก

ที่มันปลูกตามแนวภูเขา
ซึ่งแต่ละที่เขาก็ลงทุนกันไปเต็มที่
แต่แน่นอนว่ามันมีข่าวข่าวหนึ่งว่า
มีคนเนี่ยอ้างว่าเป็นไอซิส

แล้วก็เรียกว่าในอำเภอด้วย

ตัวเองเนี่ยที่จะมาฆ่าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ
จากตัวเองเป็นกลุ่มของไอซิสที่ทำการก่อการร้ายมาแล้วเนี่ย
ทั่วโลกนะฮะในขณะที่บอกหยุดให้หยุดลื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างที่ภูทับเบิก
ขณะที่ผู้ว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่กลัวหรอก
แล้วก็ได้รายงานไปถึงประหลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็จะเดินหน้าทำการลื้อถอนต่อเนี่ยนะครับ
คือผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รายงานถึง
นายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ทางไลน์ถึงกรณีความเคลื่อนไหวหรือถอนสิ่งปลูกสร้างภูทับเบิกเนี่ย
คือชื่อคนที่โทรมาเนี่ยแซ่ปิง

อารีปิงนามสกุลเนี่ยรีอาดิง

โทรศัพท์มาหานายบุญลาบสุขใสเนี่ย
ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้สี่สาขาเนี่ย

โดยเขาใช้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะฮะ

ก็ได้โทรศัพท์มาหาคุณชาญชัยในอำเภอหล่มศักดิ์ด้วย
โดยข่มขู่ว่าให้ผู้ว่าเพชรบูรณ์เนี่ย
แล้วก็ผอสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้เนี่ย

ให้หยุดลื้อถอนอาคารสิ่งปลูกสร้างในภูทับเบิกซะ

ไปที่ผอสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้แล้วก็ในอำเภอเนี่ยครับ

ผู้ว่าก็บอกว่าได้แจ้งประหลัดมหาดไทยไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะเดินหน้าเนี่ยแน่นอนว่าตอนนี้เขาต้องจัดระเบียบ

ทำหลายหน้าที่มากนะ นางทำหลายหน้าที่มากเลยอะ ปกติตั้งแต่ตีสี่เนี่ย สรุป
เป็นเป็นเป็นธุรกิจกองถ่ายเป็นวันนี้มานั่งเป็น stage ละ ทำทุกหน้าที่มากทุกหน้าที่ เมื่อกี้กำลังคอนแทคอีกรายการ อ๋อกำลังอีกรายการหนึ่งใช่ไหม เยอะเกิน เพราะนางทำเยอะมากนะ
อะไรบ้างนะเอ่อวันวานวันวานยังหวานอยู่กับบ้านเรารักรออยู่เมียจ๋า มาดูด้วย ทำหลายรายการมากนี่มานั่งอยู่นี่ กับบ้านเราก็ทำ ต้องทำอยู่กับบ้านเรารักรออยู่ก็สรุปแล้วเราก็เราต้องมาดูว่า
ไอ้คนที่ชื่ออารีปิงรีอาดิงเนี่ย

มันพูดบอกว่าให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้
มึงควรหยุดโทรได้แล้ว

คนเรามันเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวนี่แหละ

ข่าวออนไลน์พี่ ข่าวอันนี้นะต้องขอบอกเลยทีเดียวนะ

ต้องขอบอกกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สำนักงานสิ่งแวดล้อมแห่งชาติสิงคโปร์

พบเชื้อนะพบผู้ติดเชื้อไวรัสนะคะ
ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนค่ะ
ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยสิบห้าคน
ซึ่งรวมถึงสตรีตั้งคันที่พบเชื้อดังกล่าวเป็นรายแรกของประเทศด้วย
ที่ขณะนี้แพทย์กำลังดูแลสุขภาพของเธอ
รวมทั้งพัฒนาการทารกในครันอย่างใกล้ชิดด้วย
ซึ่งบอกว่าทางด้านสหรัฐอังกฤษออสเตรเลียแล้วก็ไต้หวัน
ได้ออกคำแนะนำให้สตรีตั้งครรภ์หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสิงคโปร์

ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขท้องถิ่นเตือนว่า

ใช่ทั้งนี้เนี่ยนะคะไวรัสตัวนี้ได้แพร่ระบาดนะฮะ
ใน หกสิบเจ็ด ประเทศและก็ดินแดน
รวมทั้งบราซิลที่มีการระบาดหนักที่สุด

ณตอนนี้ซึ่งแม้ผู้ป่วยจะมีอาการไม่รุนแรง
แต่จะส่งผลต่อสตรีตั้งคันหากได้รับเชื้อ
เนื่องจากจะทำให้ทารกเกิดมีศีรษะที่เล็กผิดปกติ

มันจะมีเอฟเฟคสำหรับเด็กที่อยู่ในท้อง
เพราะฉะนั้นผู้หญิงสตรีมีคันเนี่ยคุณจะต้องระวังอย่างสูงที่สุด
เพราะว่าเขาไม่มีภูมิคุ้มกันไง

แต่ว่าอันนี้มันถ้าเกิดเข้าไปกัดผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่เสียชีวิต

แต่ว่าถ้าเกิดกัด ผู้ใหญ่ที่ กำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้ลำบาก เหมือนเป็นไข้ไม่ สบาย
แสดงว่าก็เหมือนกับเออเขาบอกว่าไข้เลือดออกเนี่ย
ไม่ใช่เฉพาะคนป่วยที่จะป่วยเป็นไข้เลือดออก

เพราะว่ายุงมันเลือกเลือดของคนที่แข็งแรง

เด็กอายุน้อยเนี่ยถ้าเกิดมันยังไม่ถึงห้าขวบโอกาสที่เป็นน้อย

ถึงแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางต่างประเทศเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดง

เขาบอกว่า ทั้งทั้งแดงทั้งประเทศเลยเขาเขียน

แต่เรายังไม่มีการประกาศออกมาเตือนอย่างชัดเจนใช่ไหม

ควบคุมได้อยู่ยังควบคุมได้อยู่
ว่าให้ระวัง ประเทศไทยก็เป็นจุดเสี่ยงอีกหนึ่งจุดหนึ่ง อะคุณหนุ่มอันนี้คุณต้องอ่านสักนิดนึงก็จะได้รู้เอาไว้ เดี๋ยวก็คันอีกอะ มาข่าว ออนไลน์นะทำไมต้องเป็นผมด้วย เตือนข้าราชการนอกใจมีชู้ซุกกิ๊ก มีโทษทางวินัย

ตอนนี้นะฮะพมโพสต์เตือนข้าราชการไทยนะครับ
ใครมีพฤติกรรมมีชู้มีกิ๊กนอกใจคู่สมรส

หากถูกร้องเรียนสอบสวนโทษตั้งแต่ตัดเงินเดือนจนถึงไล่ออกเลยทีเดียว

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เตือนข้าราชการไทยนะครับทั้งหญิงและชายที่มีพฤติกรรมเป็นชู้หรือมีชู้
มีน้อยหรือมีกิ๊กนะให้ระวังเอาไว้นะครับ
ผิดทั้งกฎหมายแล้วก็ศิลธรรมด้วย
ซ้ำยังมีโทษทางวินัยอีกต่างหากนะครับ

ยังต้นสังกัดเพื่อให้สอบสวนได้นะฮะ

ตัดเงินเดือนจนถึงขั้นไล่ออกเลยทีเดียวนะครับ

การกระทำอันใดที่ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง

แต่ไล่ออกนี่คือหมดตำแหน่งหน้าที่ไปแล้ว
กลับมาอีกแล้ว คือปลดออกจากตำแหน่งนี้ก่อนไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ?

โชคดีที่ผมไม่ได้เป็นข้าราชการ
อ๋อเหรอพี่หนุ่มอีกคำถามหนึ่ง

เมื่อก่อนนี้เราจะรู้สึกว่าเกย์กระเทย

มันจะเป็นส่วนน้อยของสังคมถูกต้องไหม อ่าอ่า
ทุกวันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาลงมาว่าไง

ชายรักชายในประเทศไทยข้อมูลใหม่
เป็น สามเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
จากร้อย เฮ้ย เหรอ นี่ไง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

อย่างดิฉันอย่างออนภานี่อยู่ในสามเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้ว
ไม่ฮะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่

คุณคิดดูว่าวันนี้เก้งกวางละมั่งมังผา

นี่ยังไม่รวมกับว่าพวก

ผมไม่เป็น จักระอะไรล่ะ
คุณดูวันนี้ไปอ่านในไทยรัฐเอาเองด้วยกันหน้าหนึ่งนี่
ชายรักชายในไทยทุกวันนี้สังคมไทย

เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนคนหนึ่งเนี่ย
เขาจะเดินเอามีดมาไล่แทงตอนนี้ไทย

นี่นะฮะเป็นรอปภ มันเป็นอะไรมัน

วันนี้ ใช่ไหมฮะโอเค อาจารย์ช้างเตือนมา เตือนมา

เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

วันนี้นะครับตรงกับวันที่หนึ่งกันยายน
ก็จะมีปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวน

ซึ่งจะส่งผลให้คนราศีสิงศ์นี่ป่วยเลย
ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน
แล้วก็ราศีกุมเนี่ยคือสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคม
เฮ้ย จะ ใจร้อนอืม ใจร้อน
ต้องระวังอุบัติเหตุแล้วก็สุขภาพ
ซึ่งเฮ้ยตรงสุดเลยอะ

ดรอีเลฟเฟน ฮะ ใช่เขาเหรอ

ใช่ เขาไปตัดกรามมาหรือเปล่า?

ใช้แอปใช้แอป จะส่งผลประมาณหนึ่งสัปดาห์
เขาก็บอกว่าคนที่เกิดราศีสิงศ์
แล้วก็ราศีกุมคือราศีสิงศ์โดยระหว่างประมาณ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน
เนี่ยแล้วก็ราศีกุมสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสี่มีนาคมเนี่ย
ควรจะสวดมนต์ไหว้พระบทสุริยปภาแล้วก็จันทรปภา

คืออ่านได้ไหม ราศีเมษนะครับ ได้
ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษาจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภา

และก็ราศีพฤศจิกค่ะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิก

ดวงจะดีขึ้นประมาณการเดือนกันยาไปค่ะ
แต่ต้องระวังช่วงต้นเดือนนี้นะคะ

สวัสดีครับอาจารย์ช้างครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ต้องต้องบอกก่อนว่ารายการนี้เนี่ยภาพแขกรับเชิญไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่นะฮะ

ภาพนี้อย่าเอาขึ้นนะครับเอาขอเอาเป็นภาพนู้นนะครับ
นี่ ที่หลังอาจจะทำผมเรียนแบบอะปรึกษาบ้างนะ จอใหญ่

ดูทำผมคล้ายกันแล้วเข้าไปทุกวันแล้วนะ

อาจารย์ช้างเดี๋ยวก่อนแล้วรูปที่จอใหญ่นั่นคืออะไร?
ผมอยากรู้อันนั้นน่ะ ไม่

คือถ้าบอกรูปเดิมเนี่ยพอไปติดปุ๊บคนก็
หาว่าอาจารย์ช้างชอบผู้หญิงหรือเปล่า

หนังสือที่คุณมดดำชอบอ่าน นวลนางถ่ายนวลนาง จะบ้า
ก็เลยลองถอดแว่นดูบ้างไม่เคยถอดแว่น อ่าถอดแว่นแล้วคนก็โอ้ตกใจกันใหญ่นะฮะจริงๆบอกรูปนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะฮะ เออเออ
ไม่มีรีทัศน์นะฮะดังนั้นเจอตัวจริงอย่าผิดหวังนะฮะ
เอาอย่างนี้เข้าเลยดีกว่าวันนี้ หนึ่ง กันยายนเอามาเรื่องนี้ก่อน
หนึ่งกันยายน ซึ่งคุณบอกว่า เกี่ยวกับดวงดาราศาสตร์พอสมควร วันนี้ อ่า อืม
ก็เป็นเรื่องของสุริยุปราคานะครับ
จริงเดือนนี้มีความสำคัญสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือว่า

คุณพระดำป่วย ป่วยเลย ไม่สบายหนักเลย ต้องระวังคุณดำเสียงแหบเลยเนี่ย

เฮ้ย บ้าพูดจาหมา
หมา อะต่อ
ครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าคือช่วงสัปดาห์นี้จริงๆมันมีผลมาก่อนหน้านี้แหละฮะนะครับ
แต่ว่าที่จะแรงๆก็คือหลังจากนี้ไปอีกเจ็ดวันนะครับ
ดังนั้นก็ต้องฝากเตือนสองราศีนิดนึงนะครับ
ก็คือสิงห์กับกุมเนี่ยเป็นราศีที่เรียกว่า

อุบัติเหตุนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราแนะนำก็เป็น
ครับซึ่งที่ผมลงให้ไปเนี่ยเพราะเป็นคาถาที่เขาไว้ท่อง
เพื่อป้องกันภัยจากสุริยคราสและก็จันทคราส อืมอืม อืม อืมอืม

จะออกจากบ้านจะเดินทางเนี่ยใครสองราศีนี้ก็

จริงคนที่ดวงดีก็มีนะครับ
ที่ดวงดีเนี่ยก็คือราศีเมษแล้วก็ราศีพิจิกนะครับ
มีสาเหตุก็ตรงที่ว่า ดาวประจำราศีเนี่ยก็คือดาวอังคาร
ดาวอังคารเนี่ยเดินผิดปกติมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ทำให้ราศีเมษกับพิจิกเนี่ยเจอปัญหาเจอความวุ่นวายเยอะนะครับ
แต่ในเดือนนี้เนี่ยในช่วงปลายปลายเดือนกันยาเนี่ย
ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนสองราศีนี้เนี่ย
จะเริ่มเดินหน้าภาษาดวงเขาเรียกว่าเดินหน้าก็คือ เริ่มเคลื่อนที่แล้ว อืม
จากที่มันเลือกยักอยู่เนี่ย ความเปลี่ยนแปลงความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับ
ผมว่าพลังของคนสองราศีนี้ก็จะยิ่งมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ
เนี่ยใครที่รอข่าวดีเรื่องงานความชัดเจนคำตอบชื่อเสียงเงินทอง
เอาง่ายๆสิบเจ็ดกันยาไปแล้ว ก็แล้วกัน เอาพนมมือทำไมอะ
นะครับก็จะ อะไรครับพนมมือไหว้ใหญ่เลย รับ
พอคุณไอ้ม้าไหว้ใหญ่เลยว่ะทำไมดวงที่

เพียงแต่ว่าฝากนิดนึงคือช่วงที่มันเปลี่ยนเนี่ย
ก็ต้องระวัง นะครับ หรือว่าการถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ ครับ

อย่างนั้นอย่างนั้นช่วงต้นต้นเดือนนี้ไปทำหน้าอะไรอย่างนี้ได้ไหม
พอก่อนเขาไม่ได้มีตามดวงค่ะจะไปทำหน้ามันอยู่ที่เงินแล้วก็ความพร้อมค่ะ
ทำทำหน้าทำหน้าไม่ต้องรอดาวอังคารนะ ได้ไปได้ทุกวันเลยครับ ค่ะ เอาอย่างนี้ครับแน่นอนว่าคนที่น่าเป็นห่วงคือราศีสิงห์แล้วก็ราศีกุม นอกจาก มันจะมีเอฟเฟกต์ไปแค่อาทิตย์เดียวเหรอพี่ช้าง อืม ใช่ครับ คือคือจริงๆเนี่ยมันคือทั้งเดือนแต่ว่าคือเดือนนี้มันเป็นผมใช้คำว่าเป็นเดือนแห่งอุปราคาก็คือ มีทั้งสุริยุปราคาด้วยเดี๋ยวจะมีจันทรุปราคาอีกตอนวันที่ประมาณสิบหก อืม

แรงจริงก็คือในช่วงต้นเดือนเนี่ยมากกว่า
นะครับ ก็ฝากไว้ว่าใครที่เกิดสองราศีนี้เนี่ยคือ
หลักการง่ายสุดครับคือปรากฏการณ์พวกนี้มันเหมือนกับเรื่อง
ที่ไม่คาดฝันนะครับถ้าอย่างป่วยเนี่ย
คุณมดดำคุณอาจจะป่วยไปด้วยโรคประหลาด ทำไมอุทุเรศโรค เป็นอะไรฮะ
จั่วแม่นเหรอครับ จั่วแม่น จั่วติดเอด จั่วแม่น เออ บ้า อี บ้า เป็น
พื่อนให้สินให้พรกันดีมากนะครับ ก็คือว่า อืม
คืออะไรที่ไม่คาดอะไรที่ไม่เคยทำอย่าไปทำ
คือถ้ามีอะไรมาโดนใจช่วงนี้เดี๋ยวฉันลองเลี้ยวไปทางนู้นทางนี้อะไรแปลกๆในชีวิตเนี่ยอย่าไปทำ อืม
สิ่งที่มีความเสี่ยงมากควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ
เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้ก็อย่างที่บอกนะครับ
คือพอมันดาวมันดับปุ๊บเนี่ยอารมณ์คนจะแปรปรวนนะครับขึ้นขึ้นลงลงตัดสิน
นางเป็นนางเป็นอยู่อารมณ์แปรปรวนนางเป็นอยู่ นะครับดังนั้นเนี่ย
ช่วงนี้ก็ต้อง คือคนใกล้ตัวต้องต้องเข้าใจ ไม่รู้ตัว
บางทีเราไม่ได้เกิดคนฟังว่าฉันไม่ได้เกิดสองราศีนี้
แต่ว่าบางทีเราก็ต้องฟังเพื่อไปดูว่าคนรอบตัวเราอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่า
เราจะได้ไม่ โกรธเขา ครับ เมื่อกี้ นี้ฮะอาจารย์ช้าง มดดำครับ
ช่างทำผมเนี่ยทำผมผิดแสกนิดนึงอะ
ไล่เขาออกแล้วเอาช่างคนใหม่มาทำเลย
อย่างนั้นเลยเมื่อ กี้เนี้ยนี่เรื่องจริง ผมงงเลยอะ จริงๆ โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอฮะเขา เป็นคนร้ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
โรคจิตมันอยู่ สาบานไหมอะคุณทำคุณไล่เขาออกไปจริงๆเมื่อกี้
หนุ่มเธอนี่อีแว้งอีชั่วเหมือนกันเนอะ
คุณไล่เขาออกเลยแล้วคุณก็เปลี่ยนพี่ออกไปเอาคนนี้มาแทน
โอ้โหอย่างนั้นเลยฮะ จริง
เห็นบอกว่าเข้าซ่วมไม่กดน้ำด้วย
เพราะฉะนั้นสองราศีนี้ก็ต้องระวังแหละอย่างที่คุณบอกถูกต้องไหม
ใช่คือจริงมันคือทั้งเดือนแหละว่าเอาว่าช่วงพีคเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้นิดนึง
แล้วก็หลังจากนี้ไปอีกประมาณเจ็ดวันนะครับก็ฝากย้ำเตือนแล้วกัน
ก็เป็นช่วงปรากฏการณ์ความแรงและจริงๆราศีสิงห์เนี่ย
มันเป็นราศีของคนในวงการนี้เยอะนะฮะ ครับ อืม

มีหลายคนนะคุณมดดำคุณตุ๊กยานี

โอ้โหราศีสิงห์เนี่ยอื้อเลยดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เราก็อาจจะเห็นข่าวอื้อ
หลายเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นนะก็ต้องก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับ
ใครที่มีเรื่องมีประเด็นอะไรแบบนี้

พระนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพระราหูฉะนั้นเนี่ยเวลาไปไหว้เนี่ยก็ต้องก็ต้องไปขอพรกับพระพุทธเจ้านะครับในปางโปรดอสุริน
พระราหูก็คือพระพระพระนอนนั่นเอง อ่านะครับพระนอนพระพุทธรูปปางไสยาสน์เนี่ยนะครับก็จะมีที่สวยงามมากในเมืองไทย อ๋อ

ขอพรพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ซึ่งปราบพระราหูได้ โอเค
ช่วงนี้ล่ะทำไมมันดูร้อนแรงขึ้นเหลือเกิน
เรื่องสามีภรรยาทะเลาะกัน
ไม่น่าเกิดมันก็จะเกิดอย่างที่บอกฮะการ ที่ราหูอมอาทิตย์เนี่ย ฮะ
มันก็จะมีเรื่องแปลกเรื่องที่บางอย่างมันเคยถูกปิดบัง
ถูกเป็นความลับมันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมานะครับ
หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความขัดแย้งความแตกแยกเพราะว่าคนราศี
จริงๆเดือนนี้เนี่ย มันจะมีพวกชุดที่เป็นตุลกับเมษที่แรงๆก่อนหน้านี้
ก็จะค่อยเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกลุ่มของบันเทิงเหมือนกัน
เพราะว่าพระเกตก็จะออกจากดวงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถ้ามองใน
ก็ต้องบอกว่าในในระยะนี้เนี่ยก็ต้องฝากนิดนึงว่าสำหรับใครที่อยู่ในราศีแรงๆนะครับ
นอกจากเมษกับกับกุมแล้วเนี่ยช่วงของพวกที่เป็น พิจิกนะ พิจิกกับเมษเนี่ยนะครับ อืม
ก็ช่วงต้นเดือนยังต้องระวังอยู่นะไม่ใช่บอกว่าพอบอกว่าดีแล้วมันจะดีวันที่หนึ่งที่สองเลย
ไม่ใช่นะอาจจะต้องรอสักประมาณกลางๆเดือนไปแล้วนะฮะถึง จะ ค่ะ

ได้ครับขอบคุณมากนะ ครับยังไงขอแนะนำ ว่าอย่าไปหงุดหงิดเยอะนะช่วงนี้นะต้องใจเย็นนะ สวัสดีค่ะ

อฟเด็กก็จ่ายตังค์ด้วยนะ ว้าย

ด่าชุดใหญ่จนมีคนชาวโลกโซเชียล

มาทุกแนวนะ
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ครับผม

วันนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐเขาก็มีการข่าวของเมื่อวานนี้

แล้วก็เลิกรากับภรรยาจริงเพราะรักจืดจาง

ซึ่งหลังจากที่เขาออกมาแถลงข่าวปุ๊บ

ภรรยาของคุณตั้มนะครับน้องตุ๊กตุ๋นนะครับ
ออกมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะฮะก็
หลังจากได้ฟังคำชี้แจงของสามีผ่านสื่อไปแล้วเมื่อวานนี้เนี่ย
เธอบอกเธอเข้าใจในสิ่งที่สามีพูดว่าความรักเจือจางเปลี่ยนแปลงได้
แต่เป็นฝ่ายตั้มฝ่ายเดียวนะที่หมดรักไม่ใช่ตัวเธอเลย

เพราะเธอเองบอกว่าเธอพยายามประคับประคองมาโดยตลอด
และเพิ่งรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงว่าชีวิตคู่เนี่ยเริ่มมีปัญหาเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง

สำหรับประเด็นมือที่สามเพราะมือที่สามนี่แหละ
สำหรับประเด็นมือที่สามไม่อยากพาดพิงใครแต่ก็ได้รับรู้นะฮะ
เพราะว่ามีคนพยายามส่งข้อมูลให้เธอรู้มาโดยตลอด
และวันนี้เนี่ยมีลูกนะครับก็เลยอยากจะรักษาความรู้สึกของลูกให้มากที่สุด
ส่วนในอนาคตจะกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมได้หรือเปล่านั้นตอบไม่ได้
แล้ว ลูกๆกี่คนสองไม่ใช่เหรอ นะครับ

ก็ภรรยานะคุณตุ๊กตุ๋นบอกว่าขอให้เวลาเนี่ยแล้วก็การกระทำของสามีเนี่ยเป็นเครื่องตัดสินเอาเองแล้วกัน
ส่วนเรื่องสิทธิ์ของการเลี้ยงลูกเนี่ยนะฮะเธอก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนดูนะฮะโดยที่ไม่กีดกันพ่อกับลูกแน่นอน
แต่หลังจากนั้นก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นรูปที่มีการส่งต่อกันไป
แล้วก็มีคำพูดของน้องตุ๊กตุ๋นเป็นคำพูดที่แบบดีมาก
ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นอันหนึ่งที่ทำให้แบบทุกคนมองเห็นแล้วก็เห็นใจฝ่ายหญิงมาก ว่า
นางบอกว่าอย่างนี้ เจ็บที่ทำไมสองคนนั้นต้องมาทำให้ลูกของพี่เนี่ย ต้องกลายเป็นเด็กบ้านแตก นะครับ
อย่าคิดจะพลากลูกไปจากพี่พี่สู้ขาดใจ เรื่องตั้มก็ส่วนเรื่องตั้ม
ตั้มไม่ใช่สามีแล้วก็คือไม่ใช่ พี่อาจจะดูอ่อนแอในเรื่องของความรักที่มีต่อสามี อืม
แต่พี่โคตรเข้มแข็งถ้ามันเป็นเรื่องของความรักที่พี่มีต่อลูก
นางบอกมาอย่างนี้ ก็คือเขาจะดูแลลูกเขาถึงให้ที่สุดนั่นแหละถูก ต้องไหมเออ
ในขณะเดียวกันก็มีคนออกมาโพสต์เริ่มจากคุณตะนารากรตียายนก่อนเลย
คุณตะนี่ก็เป็นนักข่าวอยู่ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้คุณตะจะไปลงที่ช่องไหน

ก็ยังไม่รู้บางคนเขาบอกว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างอะเดี๋ยวก็ว่า
ไม่บอก นะฮะ
คุณตะนารากรเนี่ยของขึ้นเลยเมื่ออยู่ตึกเดียวกันไหม

เหน็บว่าเฮ้ยถ้าพ่อที่เป็นพ่อที่ไม่ดีไม่ได้เนี่ย

มากผมอะ คือเขาเขียนเลยว่า
ที่มีลูกเล็กด้วยกันสองคนแล้วอารมณ์ขึ้น

ตั้มบอกว่าความรักของผมมันจืดจาง
รับว่าเคยมีผู้หญิงอื่นจริง

ตั้มยังพูดต่อว่าถึงจะเป็นสามีที่ดีไม่ได้
แต่ผมจะพยายามเป็นพ่อที่ดี

การนอกใจเมียการปล่อยให้เมียดูแลลูกที่ป่วย

อยู่คนเดียวโดยพ่อไม่เหลียวแล
พูดเท่าไหร่ก็เป็นพ่อที่ดีไม่ได้หรอกจ้ะ
ทำให้เห็นว่าตั้มเป็นลูกผู้ชายจริง

ถ้าทำไม่ได้ที่หลังอย่าลืมใส่ถุงยางนะจ๊ะ
หรือถ้าให้ชัวร์เลยก็ไปทำหมันซะนะ จะได้ไม่ต้องมีลูกพอมีลูกมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบเขาอย่างเงี้ย

แต่มีทั้งสองคนแล้วเอาลูกป่วยด้วยเหรอ?

ทุกงาน

แย่ว่ะไม่ชอบเลย
อยากรู้ว่าคำพูดที่ว่าจะรับผิดชอบลูกให้ดีที่สุดเนี่ย
ถ้าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มเงียบไปเนี่ย

เออแค่นี้
แต่บางทีมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวซึ่งเราก็ไม่รู้อีกถูกต้องไหมล่ะ
ใช่มันก็ไม่รู้ว่าเอ่อ

ผมบอกเลยน่าเห็นใจมากๆเลยไม่มันไม่คือผมผมอะ ฝ่ายหญิงเนี่ยโอเคผมเข้าใจ
แต่ลูกนี่สิเขาคิดไหมวันหนึ่งลูกจะพาพ่อไปไหน
คุณนายแอนทองผสมสักนิดนึงไหมคุณนายม้า

นั้นมันถึงได้มีวุ่นวายกับเรื่องแบบนี้ตลอดเวลา

ข่าวหลังจากมีข่าวหนาหู
หลุดออกมาจากเจ้าหญิงของวงการบันเทิงนะฮะแอนทองผสม

ว่าเลิกออกมาแล้วแต่คุณพี่แอนบอก

เดี๋ยวออกงานคู่กันแล้วจะบอกทีเดียว
ก็นี่ไงก็คือแบบคุมเคลืออยู่แต่อย่างนี้ก็ใช่ไง

เดี๋ยวนางก็จะต้องมีคนนางจะเปิดตึกนางแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
รอไปนานขนาดนี้เดี๋ยวก็แก่เกินแล้วนะ พรุ่งนี้ไฮโซน้ำหวานกับคุณหญิงเห็นก็บอกคุณไอ้หนิงชนะแล้วเหรอ คุณหนิงชนะ คุณหนิงชนะไฮโซน้ำหวานเรียบร้อยแล้วนะครับศาลก็สั่งตัดสินนะฮะจำ เหรอ

คนบอกว่านางเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเขาแต่สารตัดสินมาว่า
เฮ้ยไม่ได้ทำนะหนิงก็เลยโล่งใจเห็นไหม